นะครับ วันนี้ Hair Champion
หนึ่งสอง

สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย
ก่อนคราวนี้เราเปิดคันสุดท้ายครับ
สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย

สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ชัพเบียนเอ้าเฮ้ย
วันนี้นะครับพวกเราอ่า
ลิเวอร์พูลบึงสัมพันธ์